คุณผู้ชมคะข้ามไปดูสถานการณ์น้ำท่วมภาคอีสานกันบ้าง

โดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานีที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ

ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเสียหายมากมาย
ไม่เว้นแม้แต่ลูกทุ่งคนนี้ค่ะ
เต๋าภูสินที่อยู่ในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ให้เห็นภาพน้ำท่วมนะคะถนนเนี่ย
โดนตัดขาดกันเลยทีเดียว
เราก็เห็นเหตุการณ์นะครับผมน้ำท่วมอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม
แล้วก็อำเภอวารินชำราบครับบ้านเกิดของเต๋าภูสินทร์นะครับผม
ก็เป็นห่วงทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านเลยนะครับ
ส่งต่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับผ่านทางหน่วยงานราชการนะครับ
เดี๋ยวจะให้พี่สาวเป็นคนไปมอบนะครับผม
แล้วก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจกับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมเที่ยวบนนะครับ

ส่วนลูกทุ่งเลือดอีสานอย่างตายอรไทยไผ่พงศกรแล้วก็ไม้พิรมพร
ก็ไม่ลืมส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ
โดยเร็วนี้ค่ะจะรวบรวมนะคะรวมตัวกัน
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันถึงที่เลยค่ะ
ก็จะได้เห็นนะคะว่าน้ำใจของคนไทยเนี่ยยังคงหลั่งไหลไป
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ทุกภาคทุกจังหวัดที่ประสบปัญหาอุทธกภัยในคราวนี้ด้วยนะคะ